ใครเป็นแบบนี้บ้างคือกินผลไม้ที่มันมีเม็ดแล้วไม่คาย

ส้มแตงโมอะไรอย่างเงี้มันเป็นเม็ดเล็กอย่างเงี้บางคนกินแล้วขี้เกียจคาย

เคี้ยวไปเลยก็มีใช่ไหมคะบางทีกลืนไปเลย

บางคนเอ้ยบางคนกินไม่คายจริงบางทีเม็ดกระท้อนมันไม่ได้ใหญ่มากความรู้สึกไง

แต่บางคนเขาบอกมันก็แบบลื่นอะกลืนลงคอได้

ลำไส้ทะลุสิคะคุณเม็ดกระท้อนปลายมันแหลมนะคะล่าสุด
มีคุณตาท่านหนึ่งแกกินกระท้อนเข้าไปอ่าแล้วแกไม่คายเม็ดเนี่ยเนี่ย
เม็ดทะลุลำไส้คุณตาวัยแปดสิบเจ็ดปีสุดท้ายต้องผ่าตัดด่วน
อาการโคม่าช็อกติดเชื้อในกระแสเลือดแกเสียชีวิตค่ะ
คือเม็ดมันคมนะ แล้วมันแหลม มันคม
ไอ้ที่เราเห็นลื่นคือมันมีเหมือนกับเนื้อที่มันอยู่ติดที่เม็ดอะ

กลืนก็กลืนปึ๊ดลงไปเนี่ยสามเม็ดเนี่ยค่ะ
เม็ดนี้ทำแกเสียชีวิตเลยเพราะว่าปลายมันแหลม
สุดท้ายเนี่ยเม็ดผลไม้เหล่านี้มันไม่ย่อย
พอมันอยู่ในกระเพาะนานปุ๊บไอ้ปลายที่แหลม
มันค่อยไปทิ่มทิ่มกระเพาะจนกระเพาะของคุณตาแกเนี่ย

พยาบาลเป็นคนเอาเรื่องนี้แล้วก็ภาพนี้มาโพสต์นะคะ

ฝากเลยนะคะช่วงนี้หน้ากระท้อน
ฝากดูแลคนในบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุด้วย
อย่ากลืนเม็ดกระท้อนเด็ดขาด
เคสแล้วที่กลืนเข้าไปแล้วต้องสังเวยชีวิตให้มัน
จากคุณตารายนี้มีคุณยายอีกท่านหนึ่งนะคะ
คุณยายคนนึงมาโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องรุนแรงค่ะ
สุดท้ายต้องผ่าตัดด่วนเหมือนกัน
เม็ดกระท้อนทิ่มลำไส้ทะลุ

ขับถ่ายได้แล้วก็ค่อยรักษาแผลในลำไส้ไปด้วยนะคะ

ยคุณยายทำไมกลืนอะทำไมไม่คาย
ยายบอกเอาจริงนะยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลืนเข้าไปตอนไหนนี่
นี่คือต้องเอาตัดเจาะช่องท้องอะโอ้โหคือต้องขับถ่ายข้างนอกเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ลำไส้แล้วก็ช่องท้องคุณยายเป็นแผล
ยายบอกยายไม่รู้จริงว่ามันทะลุมันอะไรยังไงไปตอนไหนอะ
เพราะยายกินไปเยอะมากช่วงหน้ากระท้อนยายชอบกินไง
จนกระทั่งผ่านไปอาทิตย์หนึ่งโอ้โหปวดท้องมากเลย
ปวดท้องหนักมากไม่ไหวต้องมาหาหมอ
ซาเรย์ดูถึงเห็นว่าเม็ดกระท้อนมันแทงลำไส้อยู่
ต้องผ่าตัดเปิดช่องท้องเอาเม็ดกระท้อนออก
ยายบอกเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้วเม็ดกระท้อนเนี่ย
เรื่องนี้ค่ะอีกคนนึงที่ขอออกมายืนยันอีกเสียงหนึ่ง
คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชร
คุณหมออัครพงศ์จุธากรบอกว่า
เคสผู้สูงอายุคุณตาคุณยายที่ต้องมาผ่าตัดด่วนจากการกินไม้กระท้อนเนี่ย

ย้ำเม็ดกระท้อนเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นหน้าตามันชัดเจน
แต่ลักษณะมันเนี่ยปลายมันเป็นปลายแหลม
เวลากลืนเข้าไปมันไม่ย่อย
แล้วมันจะไปแทงไปทิ้มลำไส้
บางรายอาการออกไวอย่างคุณยายคนเมื่อสักครู่นี้
ถือว่าอาการออกไวรักษาทัน
แต่สำหรับกรณีคุณตาเนี่ยอาการมันออกไม่ไวไงคะ

ลุเสร็จก็อักเสบอักเสบเสร็จก็ติดเชื้อ

กระท้อนกินได้คายเม็ดด้วย
แต่เอาจริงผลไม้ที่มีเม็ด

งั้นเดี๋ยวติดหลอดลมอีกอะไรอีกนะคะ

เม็ดกระท้อนเนี่ยเป็นเม็ดที่มีปลายแหลมนะครับ
แล้วก็มันไม่มันไม่ถูกย่อย

คนสูงอายุซึ่งลำไส้บางนะครับ

แล้วมันมันไม่ได้ทะลุใหญ่ๆมันทะลุเล็ก
ทำให้รู้สึก จะไม่รู้สึกปวดท้องรุนแรงมากแรกๆ
นะครับอาจจะแค่ปวดท้องตุยๆแล้วก็มีไข้
พอดีพอมาถึงโรงพยาบาลมักจะมา ในเวลาที่ช้าเกินไป
มีการติดเชื้อในกระแสเลือดเข้าไปแล้วนะครับ เตือนนะคะ ระวังกันด้วยนะคะ อย่าคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ย่อย ไม่ใช่ทุกอย่างจะย่อยได้ น่ากลัวจริงๆนะคะ น่ากลัว ท่านผู้ชม